เล่าให้ฟังว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้มาหลายที่ค่ะ
อย่างล่าสุดก่อนทำเพลงใหม่ไปขอพ่อปู่พญานาคที่จังหวัดนนทบุรี
เปล่าเนี่ยเป็นคนใต้นะแต่ว่าพึ่งสายแบบพญานาคแล้ว
เกิลล่าสุดน้องเปล่าควักเงินทำเอง

อะไรเหงาที่แปลว่าโสดอะ
เป็นแนวโจ๊โยกได้เต้นได้ค่ะ
เปล่ากิ่งการก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ขอสู้อีกสักตั้งเอาให้ยิบตาเลย
พลังมูพลังแดนจัดเต็มให้สาแก่ใจค่ะ

ก็เหงาที่แปลว่าโสดค่ะ
แล้วที่สำคัญชอบไปวัดแบบไปเรื่อย
เหมือนวัดไหนเขาบอกว่าดีวัดไหน วัดไหนดีวัดไหนเด่นอะไรอย่างเงี้ยวัดไหนดังก็ไป
นนทบุรีค่ะไปขอเป็นวัดอะไรนะที่มีพญานาค
ก็ขอให้มีแบบงานเข้ามาเยอะปังในปีนี้
ขอให้น้องปังปังทุกผลงานเลยนะคะ
นี่แหละนะคนพึ่งสายมูมักจะชีวิตปังเสมอ

ก็จะชวนไงว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวเผื่อจะไปหาอะไรทำกันนะคุณผู้ชมนะ